คุณผู้ชมคะมาเริ่มต้นกันที่นักร้องสาวนะคะสำหรับจ๊ะอาสยามคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ตอนนี้ต้องเตรียมหาเงินมาดาวน์บ้านหลังใหม่แล้วนะ
งานนี้นักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะอาสยามจะอยู่เฉยได้ยังไงล่ะคะ
อกจากจะวิ่งรอกงานแบบแน่นเอียดแล้วเจ้าตัวยังตัดสินใจขนนาฬิกาเรือนหรูยี่ห้อปาเตฟิลิปของสะสมออกมาขายนะคะ
เรือนแรกเนี่ยเธอบอกว่าขายไปแล้วสามล้านสี่แสนค่ะคุณผู้ชมแต่มันยังไม่พอ
เพราะเธอต้องการเงินบ้านมาดาวบ้านหลังใหม่เนี่ยเจ็ดล้านบาท

ใช่เมื่อวานนี้ก็เลยตัดใจรอบที่สองนำอีกเรือนออกมาขายเรือนนี้เบากว่าเรือนแรกนะคะ
ราคาอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะคุณ

แต่สาวจ๊ะเธอตอบกลับไปว่าเธอไม่ได้รวยนะคะนี่ก็ขายของเพราะต้องการเงินไปดาวน์บ้าน
เพราะไม่อยากผิดคำพูดกับเจ้าของโครงการใหม่ต่างหากแล้วนาฬิกาที่เอามาขายก็ของรักของห่วงทั้งนั้น
ซึ่งเธอเองก็เสียดายเอามากมากนะคะคืออย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าปัญหาบ้านหลังเก่าเนี่ย
ที่ดินของเธอบ้านของเธอมันไม่สามารถที่จะขายได้นะคะ
คือด้วยปัจจัยหลายอย่างที่เราทราบ ติดเรื่องคดีความนั่นแหละ
ใช่แล้วตอนนี้เนี่ยก็เลยต้องหาเงินมาดาวน์บ้านหลังใหม่ก่อน
ซึ่งต้องการเงินเจ็ดล้านตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณหกล้านกว่าแล้วล่ะ
ถูกต้องแล้วเชื่อว่าเดี๋ยวเธอก็หามาได้นะ
แต่ว่าแหมต้องขายของรักของห่วงกันไปทีเดียวก็เห็นอกเห็นใจนะคะส่วน